เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
วันนี้เนี่ยแต่งตัวหล่อแบบจัดเต็มเลยนะพี่
ไปเดทในรอบ ยี่สิบ ปีนี่ ต้องหล่อๆกันหน่อยเรา
ที่แท้วันนี้ก็มีเดทกับ

โอ้ยนี่ใกล้เวลาที่จองโต๊ะแล้วด้วยเนี่ยแม่ยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย
แบบนี้จะไปทันไหมล่ะครับเนี่ย
ที่รักจ๋า ยังแต่งตัวไม่เสร็จอีกเหรอ?

ถ้างั้นเดี๋ยวพ่อรอข้างนอกนะ

พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่สาวสวยที่ไหนล่ะครับเนี่ย
เห็นแล้วมันซี๊ด

เจอแบบนี้มันเขี้ยวซะจริง
ยว เอ้าไงทำหน้าแบบนั้นแหละครับคุณพี่

สวยใช่ไหมล่ะ
นี่ผมแม่รู้ขนาดนี้เลยเหรอ

ทำไมผมร่วงออกมาเป็นกรรมแบบนี้ล่ะครับ
เอา โอ้ยร่วงอีกแล้วอะ
แล้วแบบนี้เราจะไปทานข้าวข้างนอกกันไหมเนี่ย
ไม่ไปแล้วอะ
ผมร่วงแบบนี้ทำให้หมดความมั่นใจกันเลยทีเดียว
แล้วสาเหตุของอาการผมร่วงเกิดจากอะไรล่ะครับหมอแลบแพนด้า

เป็นช่วงรอยต่อระหว่างวัยผู้ใหญ่ตอนต้นถึงวัยสูงอายุ
วัยนี้นะครับร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะมีการผลิตฮอร์โมนเพศลดลง
ทำให้เกิดผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน
และทำให้มีปัญหาด้านสุขภาพที่แตกต่างจากวัยอื่นๆ
อย่างเช่นบางคนเนี่ยนะครับผมร่วงผิดปกติซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะครับ
ซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะเป็นผลจากการเข้าสู่วัยทองนั่นเอง
อาการผมร่วงในวัยทองของเพศชายเนี่ยนะครับมากกว่า แปดสิบ
จะพบผมร่วง ผมบาง ซึ่งส่วนมากจะเริ่มแสดงอาการตั้งแต่อายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีขึ้นไป
เกิดจากการที่หนังศีรษะมีความไวต่อฮอร์โมนเพศชายทำให้เส้นผมมีขนาดเล็กลง บางลง หลุดร่วงง่ายขึ้น
ส่วนในเพศหญิงนะครับ พอเข้าสู่ภาวะวัยทอง ก็จะเกิดภาวะฮอร์โมนเพศหญิง หรือเอสโตรเจนลดลงอย่างมาก
ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ส่งเสริมความแข็งแรงของวงจรของเส้นผมครับทำให้เกิดอาการผมร่วงผมบางได้ เห็นแบบนี้แล้ววัยเก่าคนไหนไม่อยากผมบาง ก็ต้องมาดูแลรักษาเส้นผมกันหน่อยนะครับ
อย่างแรกกินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ส่วนในบางคนถ้ามีอาการผิดปกติ เช่น ผมร่วงมากผิดปกติ ควรไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวิเคราะห์สภาพเส้นผมหนังศีรษะ และตรวจร่างกายเพื่อหาสาเหตุของปัญหา

เช่นการกินยาการทายาไปพร้อมๆกับอาหารเสริม
และเร่งการเจริญเติบโตของเส้นผมที่เกิดใหม่
และป้องกันการหลุดร่วงของเส้นผมเดิม
การใช้แสงเลเซอร์เพื่อไปกระตุ้นเซลล์ของรากผม

ทำให้รากผมเก่าที่เสื่อมสภาพ
มีการเจริญเติบโตขึ้นมาใหม่ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
และรากผมที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็จะมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ
อาการผมร่วงและผมบางแก้ได้ไม่ยากนะครับ
เพียงแค่ต้องแก้ให้ตรงจุดเท่านั้นเอง

อาจมีโรคร้ายหลบซ่อนอยู่ครับ